ข่าวต่อไปนี้เชื่อว่าหลายคนได้ฟังคงจะต้องส่ายหน้า
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
การแก้ปัญหาไม่ยากแต่ไม่มีใครยอมทำสักทีนะคะ
สำหรับกรณีที่ฝาท่อระบายน้ำมันเปิดทิ้งไว้
แล้วมีคนพลัดตกลงไปเสียชีวิต
คราวนี้ผู้เสียชีวิตเป็นคุณยายวัยหกสิบเก้าปีนะคะ
เดินเก็บของเก่าภายในซอยหมู่บ้านที่จังหวัดสมุทรปราการ
คุณตาวัยหกสิบเจ็ดปีก็สภาพก็คือยืนร้องไห้อะค่ะ
อยู่ข้างร่างไร้วิญญาณของนางวาสนาฮันสกุล
วัยหกสิบเก้าปีภรรยา

อยู่ในซอยหมู่บ้านที่จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วเกิดพลัดตกลงไปในท่อระบายน้ำค่ะ

คู่ชีวิตอะคุณแล้วท่อระบายน้ำนี้ลึกกว่าหนึ่งเมตร

แล้วคุณยายก็จมน้ำไงก็เลยเสียชีวิต
จากการสอบถามคุณตาคุณตาเล่านะคะว่า
คุณตากับคุณยายเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคนที่ท้ายซอยนี้แหละ
ส่วนลูกหลานก็แยกย้ายกันไปทำงาน
ปกติภรรยาก็เป็นคนขยันค่ะ
ตั้งแต่สมัยสาวแล้วก็จะชอบทำงานอยู่เฉยไม่ได้
ก็ชอบเนี่ยพออายุมากขึ้นก็อยากจะทำอะไรสักอย่าง
ก็เดินไปหาเก็บขวดเก็บกระดาษเก่าเอาไว้ขายแก้เหงา
ลูกหลานแล้วก็ตัวคุณตาเองก็เคยห้ามหลายครั้งแล้วนะ
ว่าเอออย่าไปทำเลยอายุก็มากแล้วนอนอยู่บ้านเถ

แต่คุณยายบอกว่าเอานะขอเก็บแค่ในซอยไม่ออกไปข้างนอกหรอก

คืออยู่เฉยแล้วรู้สึกอึดอัดว่าอย่างนั้นนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอันตรายอะไรเกิดขึ้น
หลายคนก็รู้สึกว่าเออคงไม่เป็นอะไร
กระทั่งช่วงค่ำเมื่อวานนี้หลังกินข้าวเสร็จค่ะ
คุณยายก็เดินออกไปหาเก็บของเก่าตามที่เคยทำ
ส่วนคุณตาเนี่ยกินข้าวเสร็จก็เข้านอน
ปรากฏว่าตื่นมาอ้าวไม่เจอภรรยา
หายไปไหนทำไมไม่กลับบ้านก็ออกตามหา
จนมีชาวบ้านตะโกนบอกว่ายายตกท่อระบายน้ำหมดสติ
คุณตาก็รีบวิ่งมาดูแต่ว่าก็ไม่ทันแล้วอะค่ะ

เราเห็นมันเป็นภาพที่น่าสะลดใจคือคุณตาก็เนี่ย
ร้องไห้เสียใจนะคู่ชีวิตอายุกันอยู่กันมาก็นานแล้วนะครับ

ตีสามตีสี่เขาจะออกทุกวันเลยครับ แล้ว ฝาท่อมันเป็นอย่างนี้นานหรือยัง
คงคงนานแล้วนะครับดูดูดูสภาพ
ซอยนี้แล้วก็ยังวกเข้าซอยเจ็ดแล้วก็กลับบ้าน
แต่ประเด็นที่ชาวบ้านเขาพูดกันก็คือว่า
คนที่อาศัยอยู่ในระแวกนี้เนี่ยบอกว่าฝาท่อนี้
มันถูกปล่อยทิ้งให้เปิดไว้แบบนี้
ไม่มีการแก้ไขซ่อมแซมหรือปิดให้มิดชิดมาเป็นปีแล้วนะคะ

แจ้งเรื่องไปที่นิติบุคคลแล้วแต่ก็ยังนิ่งเฉย
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
พนักงานสอบสวนสพบังพลีก็เชิญตัวคุณตาไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็เรียกผู้เกี่ยวข้องในโครงการมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
เข้าข่ายประมาทปล่อยประละเลย

ซึ่งถ้าเข้าข่ายเนี่ยก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
หมู่บ้านที่ว่าเนี่ยเป็นหมู่บ้านเอกชนอยู่ในซอยแปดตำบลบางปลา
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ อืม
หมู่บ้านหรือว่าอะไรก็ตามตรวจสอบด้วยนะคะ
ว่าในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมีฝาท่อระบายน้ำหรือมีถนน
อะไรที่มันมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่าช่วยแก้ด้วยช่วยแก้เถอะ
ที่สำคัญชาวบ้านเขาแจ้งไปแล้วนะนะครับ